พระมหาชนกฉบับการ์ตูนนะครับเป็นหนึ่งในหนังสือพระราชนิพล
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ด้านชายราชวัฒน์นะครับผู้วาดการ์ตูนถวายในหลวงรัชกาลที่เก้า
ระบุรู้สึกทึ่งกับพระอัจฉริยภาพของพระองค์
ที่สามารถนำนิทานชาดกมาสะท้อนการดำเนินชีวิตในปัจจุบันได้อย่างแยบยลครับ
พระมหาชนกเป็นหนังสือที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ส่งพระราชนิพลขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
มีการพิมพ์เผยแพร่ครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อย
และในปี สองพันห้ามร้อยสี่สิบสอง ทรงพระกรุณาโปรดเก้าโปรดกระหม่อม
ให้จัดพิมพ์หนังสือพระมหาชนกอีกครั้งในรูปแบบของการ์ตูน
เพื่อให้อ่านได้ง่ายน่าสนใจและสร้างความเข้าใจให้ดีขึ้น
นายสมชัยกระตันยุตานันเจ้าของนามปากกาชัยราชวัฒน์
คอลัมนิสต์ผู้วาดการ์ตูนผู้ใหญ่มากับทุ่งหมาเมินของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ซึ่งเป็นผู้วาดการ์ตูนพระราชนิพลเรื่องพระมหาชนกเปิดเผยว่า
พระมหาชนกเป็นนิทานชาดกที่ให้สาระเรื่องการบำเพ็ญความเพียรเป็นบารมี
แต่มากไปกว่านั้นพระราชนิพลเล่มนี้แสดงถึงพระปรีชาในด้านอักษรศาสตร์
และพระอัจฉริยภาพของพระองค์ที่สามารถนำนิทานชาดกมาสะท้อน
และสอนแนวทางในการดำเนินชีวิตให้แก่ประชาชนให้เข้าใจยุคสมัยช่วงเศรษฐกิจเฟื่องฟู
เป็นเศรษฐกิจฟองสบู่แตกได้อย่างแยบยนต์ครับ
ผมรู้สึกทึ่งมากเลยว่า เฮ้ยจริงๆแล้วหนังสือเล่มนี้พระมหาชนกเนี่ย
เอาชาดกมารับใช้ปัจจุบันได้อย่างดีเยี่ยมเลย
เพราะว่าเป็นเรื่องที่มันเข้ากับสถานการณ์ในตอนนั้น
เป็นช่วงที่ เมืองไทย กำลังเผชิญกับภาวะวิกฤตเศรษฐกิจอย่างรุนแรงที่สุดเลย
ผมชอบทั้งพระอริยนกท่านทรงนิพนธ์ไว้ว่า เออทรงไม่ตระหนกตกใจ
ทรงไม่วิงวอนเทวดา แต่เตรียมตัวที่จะเผชิญภาวะเรือล่ม
ซึ่งก็คือเป็นการสอนให้รู้ว่า ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้
ไม่ต้องมาวิงวอนเทวดาฟ้าดินมาช่วยไม่ต้องวิงวอนให้รัฐบาลมาช่วย
แต่ทุกคนต้องช่วยตัวเองก่อน เทวดาถึงจะมาช่วย
ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้มีการน้อมนำบทพระราชนิพนธ์พระมหาชนก
ถ่ายทอดให้ประชาชนได้รับชมในรูปแบบการ์ตูนแอนิเมชั่น
และออกอากาศทางโทรทัศน์ทุกสถานี
และยังมีการจัดแสดงผ่านสื่อมัลติมีเดียแสงสีเสียงในชุดพระมหาชนก
ซึ่งนอกจากจะสร้างความสนุกสนานให้กับผู้ชมแล้ว
ยังเป็นการถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนของบทพระราชนิพล
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ไปยังเด็กเยาวชนและประชาชนคนไทยทุกคน
เพื่อให้ตระหนักถึงความเพียนความอดทน
และการใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตในปัจจุบัน
และอนาคตได้อย่างดีอีกด้วยครับ